สายกินห้ามพลาดเลยจะพาไปลิ้มลองความอร่อยที่ร้านขาหมูกาแล
เป็นร้านสไตล์ล้านนาอยู่ที่พิศนุโลกบ้านคุณอีกแล้ว
ร้านนี้จะเด็ดแค่ไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
นี่เป็นยังไงคะคุณค่ะขาหมูกาแล
บรรยากาศก็ดีหน้าตาอาหารก็น่าทานค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ถนนศรีหราชเดโชชัยตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
เป็นร้านเล็กดูสไตล์เป็นล้านนา
แค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วเออกาแลเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าร้านอาจจะดูธรรมดาธรรมชาติบ้าน
แต่รสชาติอาหารไม่ธรรมดาเลยนะ
อร่อยทุกเมนูโดยเฉพาะเมนูขาหมูกาแลนี่แหละค่ะ
ได้รับสูตรขาหมูมาจากญาติที่เปิดขายที่เชียงใหม่นะคะ
อาหารเหนือร้านขาหมูกาแลที่พิศนุโลกร้านนี้ก็เลยดูเหมือนเป็นเหนือแท้
มีอะไรบ้างล่ะลาบเหนือก็มีแกงอ่อมเหนือก็มีถึงรสถึงเครื่องทุกเมนู
หรือแม้แต่ข้าวซอยนะโอ้โหนึกว่ากินอยู่เชียงใหม่

ซอยไหนอะซอยตันป่ะ มันเป็นแบบว่าร้านลับ
ต้องเข้าไปให้ถึงข้างใน ไปผิดร้านแล้วแหละ
ร้านนี้ไม่ต้องไปไหนไกลอยู่ที่นี่แหละนะอยู่พิศนุโลกนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านคุณนรงศักดิ์ชูพงศ์บอกว่าเมื่อก่อนนะ
เขาและครอบครัวเนี่ยเป็นแม่ครัวในร้านอาหารแห่งหนึ่งในพิศนุโลก
แต่ในใจคิดเสมออยากจะมีกิจการเป็นของตัวเอง
และอยากจะให้คุณผู้ชมไปทานร้านนี้และทานเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านคือ

ขาหมูเนี่ยนะเป็นเมนูยอดนิยม
แล้วถ้าใครบอกโอ้ฉันอยากกินเมนูเนื้อน่องลายมีไหมอะ

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบสั่งเหมือนกัน
เขาบอกว่ารสชาติดีเข้มข้นหอมกลมกล่อมสูตรก็คิดขึ้นมา

ใช่แล้วค่ะนี่เห็นไหมหลากหลายจริง

มีเมนูเหนืออีกเยอะเลยนะคุณผู้ชมสาธยายไม่หมดคุณผู้ชมไปทานเองแล้วกัน
เขาบอกอย่างนี้ว่าทางร้านนะใส่ใจเรื่องของการคัดวัตถุดิบที่มีคุณภาพสดใหม่ทุกวัน
รสชาติแบบต้นตำรับจริงค่ะ

คุณจดเบอร์โทรหน้าจอเลยหรือเข้าไปดูในเฟซบุ๊คขาหมูกาแลนะคะ
ร้านเปิดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ยกเว้น วันที่หนึ่งและสิบหกของเดือน หยุดไปลุ้นโชคกับไทยรัฐทีวี ขอสองวัน ยกเว้น เอาหยุดทำไมอะ หยุดนอนฟัง
เอาแค่พิษโลกพอ วันนี้ข่าวพิษโลกเยอะนะ หวังว่าเขาคงจะภาคภูมิใจนะได้ออกเยอะแล้วนะ

ไลน์มาพี่โลกไม่ค่อยได้ออกออกแล้วนะพี่ยุทธนะ